ที่ถูกฟันแขนเข้าไปเนี่ยตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงบ้างครับ
ท่าน ก็ความคืบหน้าเนี่ยเราพอจะทราบตัวกลุ่มคนร้ายแล้ว
ที่จากการไล่กล้องวงจรปิดที่ใช้เวลาในการ ติดตามกล้องเนี่ยนะครับ
ว่าเพราะมันเป็นเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็กล้องก็ค่อนข้างจะยากลำบาก
แต่ยังไงก็ เอ่อรู้พอจะรู้กลุ่มแล้วแล้วก็กลุ่ม เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปจนจน
ถึงหมู่บ้านที่เราต้องสงสัยอยู่เนี่ยนะพอพอจะรู้กลุ่มแล้วครับว่าเป็นใคร
พอจะรู้แล้วนะฮะแสดงว่ามีความคืบหน้า คืบหน้าคืบหน้าไปมากครับ
ก็ อยากจะเรียน ให้กับทางคุณแม่นะครับกับกับน้องนะครับว่า
ให้ให้มั่นใจว่าตำรวจทำเต็มที่ไม่ต้องกลัวไม่ทำ
เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรกันแต่เราเราเดินหน้าตลอดนะครับแล้วตรงเนี้ย
คดีแบบนี้มันเป็นคดีที่ที่อุกอาจนะครับและกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เราก็ต้องปล่อยไว้ไม่ได้
ผู้บัญชาการผู้บังคับการเนี่ยโทรมากำชับตลอดต้องตามให้ได้นะครับ
ท่านติดตามท่านลงมาสั่งการด้วยตัวเองโทรศัพท์ถามผมตลอดว่าถึงไหนถึงไหนแล้วเช่นกัน นะครับครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ปล่อยอยู่แล้วตรงนี้เราเรามีความคืบหน้ามาก
จะมีความชัดเจนขึ้นในวันสองวันนะครับชัดเจน จะเป็นใครนะครับ ครับ อ่า
ท่านท่านภูมิกับฮะทีนี้ทาง ตัวของคนเจ็บเองหรือว่าคุณแม่เองเนี่ย
ก็เป็นห่วงแล้วก็กังวลถ้าเกิดว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุยังจับไม่ได้เนี่ย
อันตรายของเขาเนี่ยความปลอดภัยของเขาเนี่ย
ตรงนี้เราจะช่วยดูแลเขายังไงได้ไหมฮะ เอ่อคืออย่างงี้ผมผมผม
ผมยังให้เบอร์ไปแล้วให้นามบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องนี้แต่ว่าถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยเราต้องเร่งจับให้ได้
พวกนี้ต้องเอามาดำเนินคดีให้ได้นะครับผมถึงบอกว่าในวันสองวันเนี้ย
ต้องมีความชัดเจนนะครับจะต้องได้ตัวเพราะผมว่ากลุ่มพวกเขาเนี่ย
ต้องรู้แล้วว่าเป็นใครเพราะว่าได้ประสานกับคุณกันจอมพลัง
แชทที่มันหลุดกันว่าเอ้ยใครไปทำนะในกลุ่มของเขาเองเนี่ย
หลุดมานะครับมันก็เลยมันก็เลยมีการประสาน
ก็จะรู้ว่าเป็นกลุ่มไหนเด็กช่างโรงเรียนไหนเนี่ยพอจะรู้แล้วครับ
รู้แล้วรู้ครับ ขอขอขอพิสูจน์ทราบบุคคลอย่างเดียวว่าชื่อ อย่างนี้เราต้อง
ครับผมครับท่านภูมิกับนอกจากอ่าถ้าเกิดว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้ตัวมาแล้ว
สมมุตินะได้ครบจับได้ครบอะไรสี่คนที่มาทำน้องเขาเนี่ยมาทำลายน้องเขาเนี่ย
เราต้องขยายผลต่อไปไหมฮะเพื่อเพื่อจะจัดการในกลุ่มก้อนที่ว่าโอ้โห
ไปไล่ล่าเขาไปทำร้ายเขาไปอัดคลิปอะไรของเขาเนี่ยไปเอาไปอวดเอาไปโชว์อะไรกันเนี่ย
ต้องต้องขยายผลต่ออยู่แล้วครับอันนี้เป็นเป็นหลักการเบื้องต้นแล้วจับมาได้คดีต้องขยายต่อว่าเคยทำที่ไหนมาไหนแล้วต้องต้องขยายต่อครับ
ต้องขยาย เพื่อไม่อยากเป็นลัทธิเอาอย่างเอาแบบนี้กันก็ให้ลงโทษให้หนักขึ้นนะครับ ครับ
ท่านท่านท่านภูมิกับผมขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับเผื่อจะเป็นความรู้ด้วยประชาชนจะได้หายสงสัยด้วย
คือเวลามันมีเหตุลักษณะแบบนี้บางทีมันมีการสื่อสารกันกับทางฝั่งของผู้เสียหายหรือว่าคนเจ็บ
บอกอะให้ไปหากล้องวงจรปิดมาสิคือจริงๆแล้วการทำงานของตำรวจเนี่ย
มันเป็นการทำงานลักษณะแบบไหนอะไรยังไงเรื่องกล้องวงจรปิดฮะ จริงๆเนี่ยไม่ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นภาระของผู้เสียหายนะครับเป็นภาระของตำรวจนะครับเรื่องนี้
แล้วก็ตำรวจทิ้งแต่ว่าบางทีทางทางคุณแม่ไม่ได้สื่อสาร
แต่ผมเนี่ยเป็นคนสั่งการตลอดเพียงแต่ว่าไปคุยกับคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็มันก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณแม่เขานะครับ
เพราะว่าถ้าถ้ามาพบผมโดยตรงเนี่ยนะครับ ก็จะตอบโจทย์เลยว่าตอนนี้ไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับ
เพราะว่ากล้องมันมันเก็บมาตลอดอยู่แล้วครับตั้งแต่ ครับ อ่าคุณกันมีอะไรจะถามท่านภูมิกับเพิ่มเติมหน่อยไหม
อ่าท่านภูมิกับครับผมรบกวนสอบถามนิดนึงเอาคุณแม่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
น้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมอยากให้ท่านเนี่ยสอบถามท่านเลยว่าท่านมีความมั่นใจขนาดไหนครับที่จะเอาตัวคนพวกนี้มาลงโทษให้ได้ท่านมีความมั่นใจมากไหม
มั่นใจครับมั่นใจครับวันสองวันนี้ก็อย่างน้อยต้องมีตัวสองตัวต้องได้ได้ได้แน่ครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปตามตามเรื่องวัตถุพยานรถจักรยานยนต์ที่เกี่ยวข้องของคดีเนี่ยครับ
กำลังตามอยู่ครับ ภายในวันสองวันนี้ได้ตัวแน่ๆคืบหน้าแน่ๆนะฮะ ได้ครับ ครับผม
ฝากเรื่องความปลอดภัยของน้องกับคุณแม่เขาด้วยนะครับท่านผู้กำกับครับ ได้ครับ
บอกคุณแม่มีอะไรโทรผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ได้ครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับผม ครับครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ รู้ตัวแล้ว วันสองวันนี้
ภูมิกับบอกอย่างน้อยน้อยคนสองคนรวบได้แน่ แต่มันมีสี่คน อ่า
นี่เห็น บีบอก มีคนแอดเฟรนเยอะเลยเหรอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีมาคนครับมีมาคนนึงครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพื่อนของ
น่าจะเป็นไอ้พวกนั้น ผู้ก่อเหตุนะซึ่งซึ่งตอนเนี้ยตำรวจเนี่ย
ที่ตำรวจเนี่ยมีข้อมูลแล้วว่าใครบ้างเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
เชื่อว่าข้อมูลเขาค่อนข้างเยอะและคืบหน้าไปได้แบบเยอะเลยแหละนะครับ
ตอนนี้ก็ร้อนตัวกันแล้วแต่ไอ้ร้อนตัวผมไม่กลัวหรอกนะ
ผมห่วงเรื่องไอ้พวกที่จะออกตัวมากกว่า ออกตัว ออกตัว ยังไง
ออกตัวแบบช่วยเหลือนะหาที่หลบให้หานู่นหานี่ให้นะครับ
นะมาข่มขู่น้องสิบหกต่างๆนานาเนี่ยนะผมอยากจะฝากบอกตรงนี้เลยนะครับ
นะถ้าพวกท่านดูอยู่ถ้าพวกท่านเข้ามายุ่งเกี่ยว เอาด้วยนะครับ
โดนด้วยนะครับนะผมดูแลเคสนี้ใครมายุ่งเหยิงทุกเรื่องที่ผมช่วย
นะครับใครที่มาใช้อิทธิพลมาเฟียใช้ลูกนักเลง ผมลุยสุดนะครับ
นะผมฝากบอกตรงนี้เลยนะครับ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่า
มันจะมีพวกที่อ่าห่วงเพื่อน แค้นแทนเพื่อน รักเพื่อน อ่า
เพื่อนเราถูกจับเพื่อนเราถูกแจ้งความคือไม่ให้จับไม่ให้แจ้งความ
ประธานโทษนะฮะ ให้ปล่อยไว้ทำอะไรฮะ ให้ปล่อยไว้ทำอะไร อ่า
คุณแม่ ค่ะ คือเรื่องการทำงานนี่ผมก็เป็นห่วงนะ
ผมก็ไม่รู้จะสื่อสารไปต่อยังไง แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าของบริษัทจะฟังอยู่หรือเปล่า

คนที่ประเมินจะคือคนเดียวกันหรือว่าอาจจะไม่ใช่เจ้าของบริษัท
อาจจะไม่ได้ประเมินก็ได้เนี่ย คืออยากให้เขาลองพิจารณาใหม่อีกสักทีนะ

คือเขาก็จำเป็นจริงนะที่เขาต้องไปดูแลลูก
เขาต้องไปตามความคืบหน้าเรื่องคดี โอ้จริงจริงถ้าเอาส่วนตัวถ้าเป็นผมนะ
มีพนักงานในบริษัทเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เป็นผมเนี่ยผมเข้าอกเข้าใจนะเจ้าของบริษัทเขาอาจจะไม่รู้หรอกครับ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็คนประเมินเขาอาจจะประเมินไป
แต่ผมก็อยากจะให้หลายคนเขาประเมินในในหลักของมนุษยธรรมนิดนึงนะครับ
คือลูกนึกสภาพเดี๋ยวลองเป็นเราอะลูกเราถูกฟันแขนเกือบขาด
เรากลับต้องมาถูกไล่งานอีกไล่ออกจากงานอีกเพียงเพราะ
เราเกิดเหตุว่าลูกเราถูกถูกฟันอะซึ่ง เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
นะครับถ้าถ้าเป็นพนักงานผมนะผมให้เวลาเต็มที่เลย นะครับ
เงินเดือนจ่ายให้ด้วยแล้วมีเวลาพร้อมรักษาตัวเมื่อไหร่แล้วกลับมา
นะคือเวลานี้ถ้าเราเป็นหัวหน้าสิ่งที่เราควรมีคือความเห็นอกเห็นใจกัน
นะเวลาเนี้ยลูกน้องเนี่ยลูกเขาถูกกระทำแบบเนี้ย
เรามีความหัวหน้าอย่างน้อย เราไม่ต้องออกมาดำเนินการให้หรอก
แต่อย่างน้อยเขาเราก็ปกป้องเขาในเรื่องของการทำงานสักนิดนึง
ไม่ใช่ซ้ำเติมเขาอะเนอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง